ไฮไลท์ของการแถลงปิดศูนย์เมื่อวานนี้

ว่าจะได้เห็นภาพที่เป็นคลิปวีดีโอของน้อง
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ต้องเฝ้าดูอาการอีกสี่คน

เรานึกว่าคุณหมอจะไม่มีการเปิดเผยภาพเหล่านี้ให้เราได้ดู
แต่ท้ายที่สุดเมื่อวานในการแถลงปิดศูนย์เนี่ย

นี่คือพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ญาติของน้องนะคะ
ต้องบอกว่าคลิปนี้ที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดู

ทางพ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงคุณหมอที่โรงพยาบาลอนุญาตแล้ว

แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่พ่อแม่ไปเยี่ยมลูก
มีกระจกกั้นแบบนี้ที่ชั้น๘
แล้วแต่ละคนเนี่ยนะโอ๊ยเหมือนกับสื่อสารกันขยับปาก
นี่ยกนิ้วให้โอ้แข็งแรงนะลูกนะนี่
นี่แหละแล้วก็ทางโรงพยาบาลเองเนี่ยนะคะก็มีการแยก
น้องทั้งสิบสามคนแบ่งเป็นสองห้องค่ะ

ก็เป็นหมูป่าที่ออกมาก่อนสองชุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์
ส่วนอีกห้องนึงก็จะเป็นห้าคน
คือมีหมูป่าสี่คนแล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนที่เอาออกวันสุดท้าย

ห้องแรกที่เขาแบ่งเป็นฝั่งละสี่คน

อันนี้จะมีเจ้าหน้าที่พี่พยาบาลที่ใส่ชุดสีฟ้าเนี่ย

แล้วดูสิคะเด็กก็นั่งบนเตียง

คือผู้ปกครองก็เห็นแล้วก็สบายใจขึ้นว่าลูกหลานปลอดภัย
อย่างที่การแถลงของผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่๑
ในช่วงสายของเมื่อวานนี้นะ
ที่พูดถึงเรื่องของอาการหมูป่าทั้งสิบสามคนนะครับ
บอกว่ากลุ่มแรก สี่ คนอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปี
เข้ารับการรักษาตั้งแต่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทุกคนสดชื่นแล้วสามารถลุกนั่งทำกิจวัตรประจำวัน

แพทย์อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมได้
โดยสวมชุดป้องกันตามมาตรฐานป้องกันควบคุมโรค
แล้วก็อยู่ห่างจากเด็กในระยะสองเมตร
งดการสัมผัสกันไว้ก่อน

เด็กยังลงไปพูดคุยยังลงไปเล่นอะไรกันมากไม่ได้นะ
คุยกันได้แต่ต้องนั่งอยู่บนเตียง

ห้องที่สองเนี่ยก็จะมีน้องหมูป่าสี่คน

ผู้สื่อข่าวที่นั่งดูคลิปนี้ตอนแถลง

ใช่ค่ะแล้วก็ยังชูสัญลักษณ์

แล้วที่สังเกตเห็นชัดเลยนะคะ
นี่คุณหมอบอกนะ บอกว่าสภาพร่างกายเนี่ยฟื้นตัวเร็วกว่าชุดสอง ที่ออกเอ่อเร็วกว่า สอง ชุดที่ออกมาจากถ้ำหลวง คือฟื้นตัวเร็วกว่า แปด คน ครับ ครับ
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมสังเกตเห็นได้คือไม่ต้องให้น้ำเกลือแล้วนะคะ

สามารถรับประทานอาหารได้ปกติทุกคน
แต่ที่เห็นว่าจะต้องสวมหน้ากากอนามัยแบบนี้ทุกคนเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
เอาเป็นว่าสุขภาพกายสุขภาพใจดี
พูดคุยกันได้เป็นปกตินะคะ
นะครับก็อย่างที่ทางผู้ตรวจได้แถลงตอนเช้าเหมือนกัน
เรื่องของอาการทั้งกลุ่มที่สอง สี่คนอายุ สิบสองถึงสิบสี่ ปี
ที่เข้ามารับการรักษาตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา

ไม่มีไข้ทานอาหารปกติได้แล้วนะครับ

ทีมแพทย์อนุญาตให้ญาติผู้ป่วยเข้าเยี่ยมได้เช่นกัน
ส่วนชุดที่๓ ห้าคนที่มีโค้ชเอกออกมาด้วย
ก็ผลการตรวจประเมินจากทีมแพทย์
พบว่าสัญญาณชีพความดันโลหิตดี

ตั้งแต่ตอนที่เข้ามาที่โรงพยาบาลแล้ว
เอ็กซาเรย์พบมีปอดอักเสบเล็กน้อยหนึ่งคน
ก็ทางคุณหมอก็ให้ยาปฏิชีวนะ
แล้วก็ให้สารน้ำทางเส้นเลือดดำ
ฉีดวัคซีนป้องกันบาธยักษ์พิสุนักบ้าวิตามินต่าง
เรียบร้อยเหมือนกับชุดหนึ่งและชุดสองนะครับ
แล้วก็ชื่นชมว่าสภาวะจิตใจของทุกคนเนี่ย

แสดงว่ามีการดูแลกันมาจากถ้ำเป็นอย่างดี

รวมถึงหมอภาคและหน่วยซิลที่ดูแลน้องครับ
พูดถึงแบบนี้แล้วไปดูหมอภาคแล้วก็หน่วยซิลกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเป็นอีกสี่คนที่ถูกกักตัวเอาไว้ประเมินอาการ
แต่เดี๋ยวจะเห็นห้องของหมอภาคและหน่วยซิล

ใช่เพราะว่าคือเอาจริงเขาเข้าไปเนี่ย
ใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำคือเก้าวันอยู่กับน้อง
แล้วก็ร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินนะคะ
สำหรับการที่จะกักตัวไว้ประเมินอาการ
เพื่อป้องกันโรคติดต่อจากในถ้ำเนี่ย
มีหน่วยซิลรวมถึงพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชูนหรือว่าหมอภาค
คือในห้องนั้นเนี่ยที่หมอภาคอยู่กันเนี่ยนะคะ
ทุกคนแข็งแรงปกติแข็งแรงดี
แต่ที่ต้องทำแบบนี้ให้เป็นไปตามมาตรฐานการควบคุมโรค
เมื่อวานคุณผู้ชมจะเห็นคือน้องเขาจะอยู่บนเตียงกัน
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มหน่วยซิลแล้วก็หมอภาคเนี่ย
คือเขาจะยืนยืนกันอยู่เหมือนกับคุยกันอยู่ที่หน้าเตียง
เดินไปเดินมากันได้เลยสี่คนเขาเดินคุยกันได้นะครับ
แต่ว่าสำหรับน้องแล้วก็โค้ชเอกนะครับ
ก็คุณหมอยังให้อยู่บนเตียงกันก่อน

ห้องหน่วยซิลนะเมื่อวานก็เอามาเปิดเผยเลยทั้งสามห้องนะฮะ
ห้องของน้องกลุ่มแรกกลุ่มที่สอง
นะครับและกลุ่มที่สามแล้วก็ห้องซิล